คุณผู้ชมฮะตอนนี้เที่ยงห้าสิบห้าบางท่านอาจจะทานข้าวอยู่
ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยเพราะเป็นเรื่องจริงจากโรงหมอ
จากห้องผ่าตัดนะครับทีมคุณหมอด้านการรักษาหูตาคอจมูก
ประจำโรงพยาบาลเมืองพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ถึงกับร้องกรี๊ดลั่นเลยเพราะตอนที่เนี่ย ส่องเข้าไปในโพรงจมูก
คนไข้ชายวัยหกสิบหกปีพบอะไรรู้ไหมฮะ ขออภัยคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง
หนอนตัวเป็นเป็นจำนวนมากอยู่ในโพรงจมูกของคนไข้ นี่ฮะ
จังหวะนี้แหละโอ้โห มันขนลุกขนพองเลยนะคุณนะ
ทีมคุณหมอด้านการรักษาหูตาคอจมูกประจำโรงพยาบาลเมืองพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเซา
ก็รักษาคนไข้อยู่แล้วก็ส่องกล้องเข้าไปตรวจพบหนอนตัวเป็นๆจำนวนมากในโพรงจมูกคนไข้นะครับ
ที่เป็นคนไข้อายุ หกสิบหก ปีอายุมากแล้วที่รีฟอร์มส่งต่อมาจากโรงพยาบาลท่าตะเกียบเมื่อวานนี้
คุณหมอพายเล่าผ่านไลน์ให้เราฟังบอกว่าได้ทำการตรวจรักษาคนไข้ที่ส่งต่อมาจากโรงพยาบาลท่าตะเกียบ
มารักษาด่วนที่โรงพยาบาลเมืองพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเซา
เพราะว่ามีอุปกรณ์ดีกว่านะฮะเป็นชายวัยหกสิบหกปีอาชีพทำสวน
ไม่มีโรคประจำตัวแข็งแรงปกติดีดูภายนอกสุขอนามัย
ก็เหมือนคนทั่วไปมีประวัติดื่มเหล้าทุกวัน คุณผู้ชม
ถ้าคุณผู้ชมไม่กล้าดูปิดตาแต่ฟังผมนะอย่าเปลี่ยนช่องนะฟังผมไว้นะฮะ
เพื่อว่าจะเป็นการเตือนภัยให้แก่คุณผู้ชมด้วยนะครับ ค่ะ
แล้วก็ผู้ชายคนนี้มีอาการตามประวัติว่าในทุกเจ็ดวัน

และในทุกสามวันจะมีเลือดกำเดาไหลก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลท่าตะเกียบ
ค่ะ โรงพยาบาลได้ให้ยาฆ่าเชื้อมาทานหนึ่งวันแล้ว
ทีนี้ครับพอให้ยาฆ่าเชื้อไปพบว่ามีหนอนไตออกมาจากโพรงจมูก
ทีนี้ก็ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลท่าตะเกียบ
แล้วคุณหมอทางโรงพยาบาลท่าตะเกียบก็เลยส่งต่อมาให้ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรนะครับ
ล่าสุดเช้าวันนี้ครับคุณหมอพายยังได้เปิดเผยข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าโอ้โหภาพหนอนจากโพงจมูกของคนไข้ยังติดตาอยู่เลยค่ะ
มาถึงตอนนี้ไม่กล้าทานข้าวเช้าเลย นะฮะ
นอกจากนมและผลไม้ที่ยังน้ำผลไม้ที่ยังคงจะพอทานได้นะฮะ

ถึงพอจะลืมเจ้าหนอนในโพรงจมูกคนไข้ได้
ส่วนสาเหตุหมอยังไม่สามารถสรุปว่าเกิดจากสาเหตุใด
ต้องรอทางกระบวนการและขั้นตอนการรักษาอย่างละเอียดกันก่อน

และอยากจะเตือนภัยเตือนใจกันไว้นะครับ
ว่าเราทุกคนต้องระมัดระวังสิ่งแปลกปลอมที่มันอาจจะอยู่ในร่างกายของเราได้
ถ้าไม่รักษาสุขอนามัยเพราะบางทีมันอาจจะมีแบบเหมือนแมงวัน

หรือไม่ก็กินอะไรสุกดิบอะไรหรือเปล่า
นึกก่อนนึกตัวเองว่าคือมีอาการแน่นจมูกไหมเลือดกำดาวไหลหรือเปล่า

ขออภัยคุณผู้ชมแต่ว่าอยากจะเตือนภัยจริงนะครับ